จะขอก็รีบ
ขออย่ารอ ไป ถึงปีหน้าบอกใครอะใครเห รอ

ค่ะตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เหมือนเดิม
ไม่ใช่ค่าตัวน้องคนนี้ค่ะค่าตัวน้องควายสาม

กรุณา คุณสองคนชอบหลุดโฟกัส

มีตำนงตำแหน่งค่าตัวเขาไม่รู้เท่าไหร่

คุณผู้ชมหนุ่มหล่อข้างเนี่ยเป็นประหลัดนะ

ขายเอามาขายสามล้านห้าคุณผู้ชม

ถูกต้องเนี่ยค่ะกาหลงฟาร์มค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำไร่มันสำปะหลังด้วย
เปลี่ยนมาเพาะพันธุ์ควายไทยขายสร้างกำไรมหาศาล
แล้วเป็นความฮือฮาในโลกโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
โพสต์ภาพประหลัดภูมิคนที่พี่ขวัญกระพริบตาที
มองเขาบ่อยเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

โอ้โห ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้บิดทำไมเอาอย่างนี้แล้วกัน เป็นอะไร คะ

เอ้ย mini heart ให้ประหลัดไปหนึ่ง
แต่คุณผู้ชมบอกพี่ขวัญก่อนอย่ามามินิฮาร์ด

เรื่องของเรื่องคือคลิปเนี่ยที่มันเป็นไวรัลเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนถ่ายเอามาลง

เขามีการส่งมอบเจ้าแสนเพชรควายตัวนี้สวยเลย
ส่งให้กับเจ้าของใหม่ที่ออลิงค์ฟาร์มจังหวัดกาลสิน
มาขอซื้อไปในราคาสามล้านห้าแสน

คุณประพาพรกาหลงค่ะอายุยี่สิบแปดปีกาดอกจันทร์ไว้ตรงนี้พี่ขวัญ

เขาเป็นแฟนสาวคุณประหลัดภูมิ

บอกว่าเธอไม่คิดเลยว่าคลิปเนี่ยจะกลายเป็นไวรัล
สาเหตุที่โพสต์ภาพนี้ก็เพื่ออยากโปรโมทให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของควายไทย
ซึ่งส่วนใหญ่นะฟาร์มอื่นเนี่ยเขาจะมีแบบว่า
โพสต์ภาพสาวหนุ่มน้อยห่มน้อยมายืนถ่ายกับควายอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยขอสร้างความแตกต่างเอาประหลัดแต่งตัวเต็มยดมาเลยนะ
เธอบอกเธอเลี้ยงมาตั้งแต่เจ็ดปีก่อนเนี่ยลาออกจากงานมาเลยนะ
เมื่อก่อนเป็นพนักงานธนาคารในกรุงเทพ

เด็กนะบอกว่าอะไรถ้าดื้อถ้าไม่ตั้งใจเรียนโตไปได้เลี้ยงควายนะ
คราวนี้พ่อแม่ต้องเปลี่ยนคำสอนลูกใหม่แล้วนะ
ตั้งใจเรียนได้แต่เลี้ยงควายก็รวยเหมือนกัน
เธอบอกว่าเธอไปเรียนต่อสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ

ควายแล้วรายได้มันดีกว่าทำงานจริงเธอบอก
แล้วปลายปีที่แล้วเนี่ยมีชาวอุดรนำรถตู้นะ
ราคาล้านเจ็ดนะฮะเอามาทำไม

แล้วแลกไหมล่ะ แลกสิคะนะได้ไปสองตัวแล้วก็ลูกในท้องอีกหนึ่งค่ะ
ส่วนคุณจรูนกาหลงนะฮะเจ้าของฟาร์มกาหลงเนี่ย
ถึงจุดเริ่มต้นบอกว่าที่ผืนนี้ทำไร่มันสัมปะหลังมาก่อน
แต่พอเจ็ดปีที่แล้วได้ปรับมาเลี้ยงควายเพียงอย่างเดียว
สาเหตุที่เลี้ยงควายเนี่ยเพราะว่าควายมันขายได้หลักล้านเลยทีเดียว
แล้วถ้าเลี้ยงวัวสูงสุดได้ตัวละ สองแสนห้าหมื่น บาท
เขาบอกควายราคาดีกว่าวัวไอ้เจ้าแสนเพชรที่เพิ่งขายไปนี่นะ
มีคนมาจองตั้งแต่อยู่ในท้องตอนยังอยู่ในท้องนะคุณผู้ชม
ราคามันคือห้าแสนเก้า
เลี้ยงไปเลี้ยงมาตัวมันใหญ่ขนาดนี้จบกันที่ปิดจ๊อป
ล้านห้า ไม่ใช่ดิฉันบอกเลยนะว่าราคาสมควรแก่การจ่าย
เพราะลักษณะของ เขา คือสวยงาม มาก สวย จริงๆ ค่ะ
มันวับเลยอะตัวเบลออะ
เราไม่พูดถึงท่านประหลัดแล้วนะคะ
เพราะเขาออกมาแบบชี้แจงเขามีเจ้าของเราก็เงียบๆขวัญล้อเล่นล้อเล่น
กรุณาโฟกัสที่ควายเจ้าแสนเพชรตัวนี้สามล้าน

ค่ะตัวน้องรับรองเหมือนเดิม